สุดสัปดาห์นี้นะครับการแข่งขันฟุตบอลโต๊ะเล็กหรือว่า
ซึ่งก็แน่นอนว่าไทยรัฐทีวีถ่ายเท่าสดเช่นเคยนะครับ
เกมที่จะประเดิมถ่ายทอดก็คือเป็นเกมวันอาทิตย์ระหว่าง

เพื่อยกระดับการตัดสินนะครับ
วันนี้ทางฝ่ายจัดการแข่งขันก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาผู้ตัดสินนะครับ
เนื่องจากว่าฟุตซอลเนี่ยเป็นกีฬาที่ตัดสินกันแบบเฉียบพลันนะครับ ครับ

จึงมีการเชิญโค้ชแล้วก็ตัวแทนสโมสรร่วมสัมมนา
มีการนำคลิปวีดีโอให้ชมนะครับพวกจังหวะปัญหาต่างๆเนี่ย
คุณประเสริฐครุฑศรีเลขานุการคณะอนุกรรมการฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินฟุตซอลบอกว่า
ต้องการพัฒนาให้ผู้ตัดสินแต่ละคนมีระดับที่ใกล้เคียงกัน

ตอนนี้ก็มีผู้ตัดสินจำนวน สี่สิบ คนนะครับ
ผลัดเปลี่ยนกันตัดสินในแต่ละสัปดาห์
หากผู้ตัดสินมีความผิดพลาดและพิจารณาว่าผิดจริง
ก็จะมีการลงโทษนะครับ

และการพักการตัดสินเหมือนกับฟุตบอลไทยลีกนะครับ
ก็เริ่มสัปดาห์นี้แล้วนะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ

เวลา สิบหกนาฬิกาวันอาทิตย์นะครับ

ทีนี้การแข่งขันก็น่าจะเข้มข้นขึ้นนะครับ